กันเลยกับตลอดข่าวขำเรื่องนี้มีความขำปนความขนลุกอยู่ด้วย
เป็นเรื่องราวของเหล่าบรรดาหนุ่มกู้ภัยระแหงอปพรเทศบาลเมืองตากกับภารกิจในการเก็บกู้
เก็บกู้อะไร ไปดูกันดีกว่าครับ ระเบิดเหรอ
มาต่อกันที่เรื่องราวขำปนความขนลุกกันต่อดีกว่าครับ
เป็นเรื่องราวของเหล่านุ่มกู้ภัยระแหงอปพรเทศบาลเมืองตากกับภารกิจเก็บกู้

พอไปถึงพื้นที่เป้าหมายก็ไม่รอช้าครับพยายามเล็งเจ้าตุ๊กแก่ที่ติดหนึบอยู่ที่บันไดชั้นสอง
หลังจากเล็งก็แทงเข้าไปเอาไว้พลาดครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ขอจิ้มอีกรอบ
คราวนี้เนี่ยได้แน่นอนระดับกู้ภัยอย่างเราไม่มีพลาด
นี่แน่เฮ้ยได้แล้ว อ้าวร่วงบ้าไปแล้ว
พี่ด้านล่างนี่ก็วงแตกไปตามระเบียบครับเอ้าวิ่งสิครับวิ่งหนี

สติตั้งสติตั้งสติ
ถูกต้องครับตั้งสติสิครับ
ไม่งั้นวันนี้เนี่ยจะจับได้ไหมล่ะครับเนี่ย
ค่อยแทงครับ

อยู่นี่นี่เอง มา มาเจ้าตุ๊กแก่ ขอ ไฟ
นี่แน่หมับเข้าให้สำเร็จแล้วล่ะครับ
เอาไปเก็บได้

จับถุงดีสิครับเพื่อน
ไม่ต้อง เกร็ง เกร็งอะไรขนาด นั้น โอ้ย ง่วง หืม
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ย

เป็นใครใครก็กลัวนะ

ว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นเกร็ง

เสี่ยวครับเสี่ยวครับเสี่ยวครับ
แล้ว

ผู้ชายอกสามศอกบางทีก็มีโมเมนต์แบบนี้นะ

ถ้าคุณเอาตุ๊กแกไปชี้ใกล้

คือจุดอ่อนของผู้ชายก็อยู่ที่กลัวสัตว์ต่างแบบนี้แหละ

นี่คือตุ๊กแกวิ่งกันโอ๊ย
เอาล่ะเป็นภาพบรรยากาศขำสนุกสนานแบบนี้
นึกว่าไปเก็บกู้อะไรนึกว่าเก็บกู้ระเบิด
คนลุกเก็บกู้ตุ๊กแก่

พบกันได้ตามผนังบ้านทั่วไป